เป็นบรรยากาศแห่งการท่องเที่ยวนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์สี่วัน
คุณผู้ชมเดินทางอยู่บนท้องถนนก็มีถึงที่หมายแล้วก็มีเหมือนกัน
ดูไทยรัฐทีวีอยู่ที่ไหนคุณผู้ชมรายงานเรามาได้นะคะอืม
แล้วก็บอกถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวให้ฟังหน่อยก็ดีเหมือนกัน

แต่ว่าอาจเป็นวันหยุดยาวเป็นการท่องเที่ยวที่ไม่ค่อยสบายใจ
เพราะว่าก่อนวันหยุดยาวมีการแถลงข่าวแล้ว
ครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยหนึ่งวัน นะฮะ ค่ะ
เป็นผู้ชายซึ่งเป็นผู้ต้องขังด้วยไปพบในเรือนจำ
แต่ก่อนหน้านั้นเขาไปเจอมาเยอะ
ผู้เจอคนเป็นดีเจอยู่ที่ร้านอาหาร
ณตอนนี้จากการสอบสวนโรค
มีบุคคลที่ใกล้ชิดกับเขาและเสี่ยงมากถึง

แน่นอนนะครับคุณผู้ชมที่ออกไปเที่ยวตอนนี้

กาดจะตกนะคะสวมหน้ากากไว้ตลอด
ถูกต้องล้างมือซะเว้นระยะห่างซะ

ก็ไม่รู้ว่าไปใกล้ชิดกับใครมาอีกบ้างหรือเปล่านะครับ
สิริถาวรภูมิในการกองโรคติดต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
วันนี้ก็แถลงความคืบหน้าในการสอบสวนโรค
หลังจากพบผู้ติดโควิดสิบเก้ารายล่าสุดในประเทศ

แล้วก็ไปตรวจพบเชื้อระหว่างการกักกัน
ก่อนส่งเข้าแดนปกติในเรือนจำ

ก็มีการนำตัวไปพิพากษาที่สารอาญารัชดา
แล้วก็ส่งต่อไปยังแดนแรกรับของเรือนจำ

จากการสอบส่วนโรคเนี่ยมีผู้สัมผัสใกล้ชิดมากถึงห้าร้อยแปดสิบเก้าคนนะฮะ
แล้วเสี่ยงสูงที่สุดเนี่ยเจ็ดสิบแปดคน นะฮะ
เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำห้าร้อยสิบเอ็ดคนนะฮะ
เยอะกลุ่มใหญ่สารอาญาสี่ร้อยเก้าสิบสองคน
เพราะว่าแน่นอนผู้ต้องขังรายนี้เขาต้องไปอยู่ในสารอาญานาน

ต้องทำประวงประวัติเขาในการที่จะไปพิพากษาคดีความเรื่องของยาเสพติด

ส่วนทันทะสถานบำบัดพิเศษเจ็ดสิบหกคน

แล้วก็คอนโดที่เขาอยู่เนี่ยก่อนที่โดนจับเรื่องของยาเสพติดเนี่ยหกคนนะฮะ

ร้านอาหารสามวันสองคืนสาขาพระรามสามเนี่ยหนึ่งคน
ทั้งหมดเป็นห้าร้อยแปดสิบเก้าคนคุณผู้ชม

กระทรวงสาธารณสุขมีการนำเชื้อโรคที่พบ
ถอดรหัสเชื้อแล้วว่าเป็นสายพันธุ์ใด
ตอนนี้ประชาชนที่คาดว่าอาจจะเกี่ยวข้องไปอยู่ในพื้นที่กับผู้ติดเชื้อรายนี้
ถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่าคุณจะแหมไปเสี่ยงอยู่กับเขาหรือเปล่า

ไปสารอาญาช่วงนั้นไหมไปอยู่ที่ร้านอาหารตรงนั้นไหม

คุณแจ้งไปเลยว่าคุณไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงคุณจะได้รับการตรวจฟรี
โดยสั่งการไปยังหน่วยงานแล้วตอนนี้ให้รับทราบนโยบายนี้แล้วก็ดำเนินการอย่างเร่งด่วนต่อไป
ขณะที่กรมควบคุมโรคเองตอนนี้มีการไปฉีดยาฆ่าเชื้อในร้านสามวันสองคืนนะ
ที่สาขาพระรามสามแล้วก็พระรามห้านะฮะ
ให้กักตัวพนักงานรวมทั้งคนใกล้ชิดเนี่ยสิบสี่วันแล้วก็ปิดร้านทั้งสองจุดเนี่ยสามวัน
ส่วนที่คอนโดที่สวนทนพุทธบูชาแขวงบางมดเนี่ยเป็นที่อยู่ของเขาเนี่ยนะฮะ
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแล้วแล้วก็แนะนำแนวทางการปฏิบัติกับลูกบ้านที่คอนโดทุกคน
แล้วก็มีการนำรถโมบายไปตรวจเชื้อเก็บตัวอย่างของผู้เข้าพักในคอนโดที่คิดว่าตัวเองมีความเสี่ยง

สำหรับผู้ติดเชื้อเขาบอกว่าเขาอยู่ห้องที่ชั้นล่างของอาคาร
เลยไม่ได้ไปสูงสิงกับใครไม่ได้ใช้ลิฟต์คือมือเขาเนี่ยไม่ได้กดลิฟต์
อันนี้เอาวางใจได้คนที่อยู่ข้างบนอาจจะไม่เสี่ยง
แต่คนข้างล่างเนี่ยถ้าเกิดเดินผ่านกันถ้าเกิดไม่สบายใจก็ไปตรวจซะ
แล้วตัวของผู้ติดเชื้อคนนี้ไม่ได้ใช้พื้นที่ส่วนกลาง
ตอนนี้ครอบครัวของเขาทั้งหมดเจ็ดคนถูกนำตัวไปกักตัว

ผลตรวจเบื้องต้นห้าคนไม่พบเชื้อ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สังคมกำลังให้ความสนใจ
เพราะว่าในประเทศเองการติดเชื้อในร้อยกว่า